กับนักแสดงสาวดาวรุ่งเลยจากวิกหมอชิดนะคะ
คนนี้คุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดีนะ
คนนี้มาแรงมากเลยสำหรับน้องการ์ตูนนัชชาค่ะ
เขาไปโชว์ลีลานะนางเอกสายมู
เดินทางไปไหว้พระขอพรตามสถานที่ต่างมากมายมาแล้ว
ล่าสุดเนี่ยที่เรานำเสนอข่าวไปค่ะก็เป็นการรำบวงสวงนะคะ
ต่อพ่อปู่ศรีสัตนคราชค่ะที่คุ้มณหน้าทองเป็นครั้งแรกด้วยคุณผู้ชม
ดูซะก่อนลีลาอ่อนช้อยขนาดไหนนะคะ

คุณผู้ชมดูจากภาพแล้วเนี่ยน้องการ์ตูนแล้วหน้าอืมเหมือนใคร

น้องพิมไหม น้องการ์ตูนเขาหน้าเหมือนน้องนาวที่สานาถนะ
เออเพราะหน้าเหมือนกันจริงเลยหลายคนคิดว่าเป็นพี่น้องแท้กันหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ใช่พี่น้องกันนะหน้าคล้ายกันเฉยค่ะ
น้องการ์ตูนเนี่ยบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ
บอกว่าที่มีคนทักว่าหน้าคล้ายกันเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็บอกว่าขอบคุณจริงเพราะว่าอะไรก็พี่นาวเขาสวยคุณผู้ชม

ขนาดตัวของสาวนาวที่สานาศเนี่ยยังทักสาวการ์ตูนเลยนะ

ทำไมหน้าคล้ายพี่จังเลยอะ

ที่สำคัญค่ะทั้งคู่ก็บังเอิญนะคะได้เล่นละครเรื่องสร้อยนาคีเหมือนกันนะคะ
น้องการ์ตูนเนี่ยบอกนะว่าดีใจที่หลายคนทักนะ
เพราะว่าส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานนะคะของพี่นาวเป็นไอดอลเขาอยู่แล้วนะคะ
ไปฟังเสียงของน้องการ์ตูนกันค่ะ
คนจะทักค่อนข้างเยอะมากค่ะว่าน่าจะแอบคล้ายพี่นาว
แล้วก็บังเอิญว่าได้เล่นละครด้วยกันด้วยเรื่องสร้อยนาคี
แล้วก็คุยกับพี่นาวพี่นาวก็ยังพูดเองเหมือนกันค่ะว่าคล้ายกันจริง
ตัวพี่นาวเองก็ยอมรับว่าเออคล้ายกันใช่ค่ะ
ดีใจคือเราส่วนตัวเราก็เป็นคนติดตามพี่นาวมีพี่นาวเป็นไอดอลอยู่แล้ว
คือเราก็ดูละครเขาอยู่แล้วเนี่ยค่ะแล้วก็มาได้เล่นละครกับพี่นาวก็รู้สึกดีใจมากๆ

ดาวรุ่งที่สำคัญเนี่ยความสวยความสามารถไม่ธรรม
ดามาสายมูขนาดเนี้ย พี่แจ๊กกะลีนฟัน
ทงแล้วปังแน่นอน แต่สวยนะ แต่ก็มีความคล้ายกับน้องพิมพิมประภา เขาหน้าคล้ายๆกันนะสวยนะ

เหมือนดิฉันไหมหน้าเหมือนอแมนด้าออฟเดอร์
ฉันเหรอ ไม่คิดว่าแบบข้างในจออะไรอย่างงี้ โอ๊ย นานๆทีจะได้เห็นเชอรี่เขินบ้างนะ แอบแบลบ้างทำเป็นไม่รู้แบบ

คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ดาราเขามีหน้าตาคล้ายกันเยอะนะหลายคู่เลยนะ